ช่วงนี้ไปติดตามเรื่องราวของคุณโบแวนด้าที่ป่วยก่อนหน้านี้จนต้องเข้าโรงพยาบาล
และล่าสุดเธอก็ออกมาขอบคุณแฟนคลับที่เป็นห่วงนะคะ
พร้อมกันนี้เธอก็ได้โพสต์ถึงคุณปอทฤษฎีสามีผู้ล่วงลับที่จากไปครบรอบสามเดือนค่ะ
มกราคมเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะคะเป็นวันที่คนไทยสูญเสียพระเอกน้ำดีอย่างปอทฤษฎีไปอย่างไม่มีวันกลับ
เช่นเดียวกับคุณโบแวนด้าและลูกสาวตัวน้อยน้องมะลิที่ต้องสูญเสียคนรักและหัวหน้าครอบครัวสหวงเช่นกันค่ะ
โดยเมื่อช่วงค่ำของวานนี้นะคะคุณโบแวนด้าภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากของพระเอกขวัญใจคนไทยได้โพสต์ภาพคู่สามี
เมื่อครั้งยังมีรอยยิ้มที่สดใสรำลึกการจากไปครบสามเดือนลงบนอินสตาแกรมส่วนตัว
พร้อมกับคลิปวีดีโอของน้องมะลิที่ยังคงร่าเริงแจ่มใสตามภาษาเด็ก
โดยกล่าวขอบคุณแฟนคลับที่เป็นห่วงอาการป่วยของลูกสาวและตนเอง
พร้อมกับบอกด้วยว่าทั้งคู่หายดีแล้วจากไข้หวัดใหญ่
และน้องมะลิก็แข็งแรงดีกลับมาเต้นให้แฟนคลับดูได้เหมือนเดิมแล้วค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่โบแล้วก็น้องมะลิด้วยนะคะ

เพราะว่างานอีเวนต์แต่ละงานที่น้องมะลิไป
น้องมะลิก็จะไม่อยู่สุขไงก็จะเดินเต้น ตลอด
ดุ๊กดิ๊กตลอด เป็นขวัญใจนักข่าว